คุณผู้ชมฮะตอนนี้น้องอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปีนะฮะกำลังถูกปักแขนอยู่นะ
ราชวิทยาลัยจุฬาพรทีนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศ
นี่เขาไปฉีดกันวันนี้เนี่ยนะคะที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยก็พาลูกหลานซึ่งเป็นเด็กในสังกัดโรงเรียนของกรุงเทพมหานคร
ทั้ง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน อายุตั้งแต่ สิบสองถึงสิบแปด ปี
แล้วต้องย้ำนะว่ากลุ่มที่ไปฉีดวันนี้เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคเรื้อรัง
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีน้องกลุ่มโรคเรื้อรังในสังกัดกรทม
บางส่วนเขาฉีดเข็มหนึ่งไปแล้ววันนี้ก็ไปฉีดเข็มสองด้วย
แล้วบางคนก็ไปฉีดวันนี้เป็นเข็มหนึ่งเป็นครั้งแรกนะคะ
แล้วนักเรียนเขาก็จะได้รับการฉีดวัคซีนได้เนี่ยนะ
จะต้องมีการประเมินจากคุณหมอก่อนและมีเอกสารระบุถึงการเจ็บป่วย
อย่างพวกใบรับรองแพทย์ใบนัดตรวจที่สถานพยาบาลใบรับรองความพิการ
หรือว่าเอกสารต่างที่มาระบุว่าเป็นผู้ป่วยกลุ่มโรคเรื้อรัง
อยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดนะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ย
เขาสำรวจข้อมูลนักเรียนในสังกัดอายุ สิบสอง
ตามคำแนะนำของราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย
เอาข้อมูลตรงนี้มาวางแผนเรื่องของการฉีดวัคซีน
สำรวจกลุ่มที่มีความเสี่ยงแล้วก็มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรคนะคะ
กลุ่มเสี่ยงเนี่ยคำว่ากลุ่มเสี่ยงนี่คือเขาแบ่งแล้วก็ดูที่น้ำหนักนะคะ
ถ้าเป็นอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี หนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สามถึงสิบห้า ปี หนัก แปดสิบ กิโลกรัม
แล้วก็ สิบห้าถึงสิบแปด หนัก เก้าสิบ กิโลกรัม อันนี้คือผู้ที่มีภาวะเสี่ยง
ส่วนโรคประจำตัว เจ็ด โรคเนี่ยก็จะมีโรคอ้วนที่มีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ
จากภาวะทางเดินหายใจอุดกั้นแล้วก็โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง
รวมทั้งหอบหืดที่มีอาการปานกลางหรือว่ารุนแรงโรคหัวใจและหลอดเลือด
หลอดเลือดสมองโรคไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งและภาวะภูมิคุ้มกันต่ำ
รวมถึงโรคเบาหวานแล้วก็โรคกลุ่มโรคพันธุกรรมรวมทั้งกลุ่มอาการดาว
แล้วก็เด็กที่มีภาวะบกพร่องทางระบบประสาทอย่างรุนแรง
รวมถึงเด็กที่มีพัฒนาการช้าด้วย
อันนี้เป็นน้องที่เข้ารับการฉีดวัคซีนนะคะ